คุณผู้ชมมาช่วยกันดูอุบัติเหตุนี้กันหน่อยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้ชัดเจนเลย
เพื่อตามล่าหาตัวคนขับกระบะด้วย
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเอื้ออาทรที่จังหวัดนครปฐม

แล้วก็มีเด็กผู้ชายวัยสามขวบคนนึงชื่อน้องโมเน่
คือเดินออกมาตรงถนนของในหมู่บ้านนะคะ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
รถกระบะคันนี้ขับมาเดี๋ยวให้ดูเนี่ยที่วงสีแดงคือน้องโมเน่นะคะ
น้องก็เดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นแล้วถ้ามองเห็นเนี่ยน้องเล่นอยู่กับเพื่อนอีกหลายคน
แล้วก็มุมทางซ้ายที่กล้องไม่เห็นมีผู้ปกครองมีญาติญาติมีผู้ใหญ่ด้วย
จังหวะนี้แหละค่ะรถกระบะสีออกดำคันนี้นะ
ขับมาไม่ได้เร็วนะคะแต่ชนน้องแล้วก็ทับน้องอะค่ะ
ขออนุญาตเบลอภาพนะคะแล้วก็ขับไปเลย
ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรคือขับหนีไปเลยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคนวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
ประเด็นแรกคือทำไมปล่อยให้เด็กมาเล่นกลางถนน
แบบไม่มีผู้ใหญ่ดูแลแบบคลาดสายตา
ประเด็นที่สองคือคนขับกระบะจิตใจทำด้วยอะไร
ล่าสุดนะคะเขาบอกว่าไปดูอาการน้องกันหน่อยนะ
น้องโมเน่เนี่ยนะคะตอนนี้ผลการตรวจเบื้องต้น
วัยวะภายในมีเลือดออกหรือว่าช้ำในตามร่างกายเนี่ยหัวแตกค่ะ
ไหล่ขวาถลอกเอวและสะโพกถลอกแต่ไม่อันตรายถึงชีวิตนะคะ
จริงอาการน้องเนี่ยปลอดภัยแล้วล่ะแต่คุณหมอบอกว่าอยากที่จะให้อยู่
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการอีกสักหน่อยก่อน ย้ำกล้องวงจรปิดมันแพนไปไม่ถึง
เพราะว่าทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะทั้งญาติเอ่ยพี่น้องเอ่ยผู้ใหญ่เอ่ย
ผู้ปกครองเอ๋ยก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นตรงนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่ารถกระบะคันนั้นน่ะ
คุณไม่รู้สึกแล้วคุณไม่เห็นจริงหรอกว่าคุณชนเด็กและทับซ้ำ
อยู่ข้างล่างครับแล้วก็พวกน้าเขาก็ดูเด็กกันเนี่ยครับ

ตรงนั้นนะครับเหมือนเหมือนเด็ก วิ่งเล่นกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ออกมาแล้วเหมือนแบบว่ากำลังจะพอเห็นรถแล้วก็จะเดินเข้าแล้วแบบ รถเขาก็ตรงมาเลยเหมือนเขาไม่เห็นอะ ก็ชนเลย
พอคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปว่อนโลกโซเชียลนะคะ